คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์จากเรื่องการเมืองสักหน่อย
มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดชัยภูมิกันนะคะ
เป็นชาวบ้านตั้งวงเล่นไฮโลกันนะคะ
เล่นไปเล่นมาจู่มีชายเมาเหล้าคนหนึ่งเข้ามาในพื้นที่
ก่อกวนวุ่นวายก็เลยถูกไล่ออกไป
ทีนี้พอถูกไล่เกิดความแค้นบวกกับความเมา
กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมมีดแทงคู่อริเสียชีวิตเลยค่ะ
ที่บ้านเลขที่ สองศูนย์แปด บ้านโนนหินแร่ หมู่ ยี่สิบ ตำบลบ้านแก้ง
อำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
ที่นี่เป็นสถานที่จัดงานศพของนายคมจิตลีลาศ
สมาชิกเทศบาลตำบลบ้านแก้งค่ะ
ที่ถูกเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะคือนายสังวานสวัสดิรักษ์
ใช้มีดแทงก่อนจะเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
นางปริยพรจุลนันท์ภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าว่า
วันเกิดเหตุเป็นช่วงเย็นหลังเลิกงาน
มีชาวบ้านหลายคนชวนสามีออกไปเล่นไฮโลกันที่กลางทุ่งนา
ห่างออกไปจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร
แล้วก็เป็นที่นาของคนอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ระหว่างนั้นนายสังวัลเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
เมาเหล้าเข้ามาก่อกวนพร้อมกับร้องตะโกนว่าตำรวจมา
กลางวงไฮโลเพื่อนบ้านในวงก็เลยต่อว่าต่อขานกัน
ตะโกนแบบนี้ได้ยังไงแล้วก็ให้นายสังวานหยุดเสียงดังนะ
ค่ะ อ่าแล้วก็บอกว่าไม่มีตำรวจที่ไหนมาหรอก
เพราะว่าเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว นั่น อันน่ะ อ่าเคลียร์กันแล้วด้วย
ใช่จากนั้นเนี่ยก็ไล่นายสังวานให้กลับไปค่ะ
หลังจากนั้นแป๊บหนึ่งจู่ไฟที่วงไฮโลดับ
ผู้ตายก็เลยอาสามาจัดการให้ระหว่างกำลังก้มหน้าก้มตาต่อไฟอยู่เนี่ย
ไม่รู้แหละว่านายสังวานเนี่ยกลับมาตอนไหนแล้วก็ใช้มีดปลายแหลม
แทงเข้ามาที่นายคมจิตจนล้มลงกับพื้นนะคะหลังก่อเหตุ
นายสังวานก็รีบวิ่งหนีไปพร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ส่วนเธอก็นำสามีส่งโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าทนความเจ็บปวดไม่ไหว
เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ พอดีไฟดับค่ะ
พวกหนูก็เลยซอยซอยแฟนนะคะเห็ดเห็ดไฟ
ก็ก้มหน้าทั้งสองคนค่ะ ข้างหลังก็ต่างคนต่างเห็น
ไม่ได้สนใจยังค่ะ แต่พอเงยหน้าขึ้นมาแฟนหนูก็โดน
แทงไปแล้วค่ะ ถือมีดแลนหนีแล้วค่ะแฟนหนูก็ล้ม
ไปดูจุดเกิดเหตุกันหน่อยผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ชาวบ้านเลยพาไปดูค่ะ
จุดนี้แหละคุณผู้ชมไปชี้ข้อมูลว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้ามือ
เพียงแต่เป็นผู้ประสานให้กับตำรวจในพื้นที่กับผู้เล่นเท่านั้น อืม
นอกจากนี้เจ้าของที่ดินแห่งนี้ก็ไม่พอใจที่ชาวบ้านเนี่ยมาใช้สถานที่ของเขาในการเล่นการพนัน
ส่วนนายสังวันผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.ภูเขียวแล้วตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุ
ส่วนทางด้านคนสนิทและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่านายคมจิตผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นสอทอที่ดี
เป็นที่รักของชาวบ้าน กรณีที่ว่ามีปากเสียงกันก่อนแทงนั้นก็ไม่น่าจะถึงกับขั้นลงไม้ลงมือฆ่ากัน
น่าจะเกิดจากความเมาไม่ได้สติมากกว่าเพราะว่าผู้ก่อเหตุมักจะเมาเหล้าแทบทุกวันเพราะมีปัญหาครอบครัวนะคะ
ส่วนที่ผู้ก่อเหตุตะโกนบอกว่าตำรวจมาและทางผู้ตายบอกว่าจ่ายเงินให้ตำรวจในพื้นที่แล้ว
ชี้แจงด้วยนะ แล้วก็ไล่ให้ผู้ก่อเหตุออกไป ก็บอกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากกว่า
เพื่อให้ผู้ก่อเหตุตอนนั้นเลิกมาก่อกวนชาวบ้าน
ก็หลายประเด็นปัญหานะ ใช่ค่ะ เราไม่อยากให้ใครสูญเสียอะไรนะคะคุณผู้ชม ชี้แจงทุกกรณี ค่ะ